ดูเรื่องของการช่วยเหลือสิงสารสัตว์กันหน่อยนะ

อย่างเช่นสุนัขตัวนี้ครับ
โอ้โหคงหนีไปเที่ยวมาแล้วมั้ง
ขากลับจะกลับเข้าบ้าน
กลับเข้าไปหัวติดอยู่ตรงรั้วประตูเหล็กอะครับ โอ้

คือยืนอยู่หน้าบ้านแบบนี้นานแล้ว

คือคุณคุณอย่าทำตามนะคุณชนะ
บางทีเข้าบ้านไม่ได้เราก็ต้องยืนรอ
แต่จะบอกว่าเรื่องของเจ้าสุนัขตัวนี้เนี่ยมันน่าสงสาร

ตรงบ้านเลขที่ หกสิบสองทับหนึ่งห้า

แล้วทีเนี้ยล็อกกุญแจไว้พอดีเลย
เจ้าหมาตัวนี้คงจะหนีออกไปซุกซนข้างนอก

ชิว หัวติดเข้าไปแบบนี้เอาออกไม่ได้สิครับ
เดือดร้อนถึงพี่กู้ภัยนะฮะต้องเดินทางมาช่วยเหลือเจ้าหมาตัวนี้
มาพร้อมกับอุปกรณ์ที่ใช้บิดเหล็กดัด
จากนั้นพอมาถึงแล้วเนี่ยก็ต้องช่วยกันตัด
ช่วยกันแง้มแล้วก็ขยายช่องเนี่ยให้มันกว้างมากยิ่งขึ้น

ใช่แล้วล่ะครับก็ใช้เวลาอยู่สักพักใหญ่นะครับเนี่ยฮะ
ต้องช่วยกันดึงช่วยกันแบบงัดมันออกมา
เจ้าสุนัขนี่ก็มีอาการหวาดกลัวนะมันก็ไม่รู้จักเลยว่าใคร

เหล็กเออที่ต้องดัดต้องดึงอย่างนี้เพื่อแบบขยายช่องให้มันใหญ่ขึ้น
มันจะได้ออกได้ออกได้แล้ว ขอบคุณครับ

ไม่หนีเที่ยวแล้วนะ

หนีเที่ยวกลางค่ำกลางคืนบ่อยก็อย่างนี้แหละ

พอช่วยเสร็จแล้วน้องก็ไม่ได้นิ่งวิ่งหนีไปไหนนะ
ก็อย่างที่บอกคาดว่าไอ้เจ้าหมาตัวนี้
น่าจะอยู่บ้านหลังนี้แหละแต่มันไม่ สามารถกลับเข้าบ้านได้ ค่ะ
มันก็เลยพยายามมุดประตูหน้าบ้านจนหัวมันติด

แต่ถ้ามันอยู่ตรงนี้จริงก็โยนมันกลับเข้าไปเถอะ
มันโยนไม่ได้คุณดูประตูมันสูง

ไอ้ที่เราให้ดูตอนต้นรายการไป
ใช่นั่นปีนเก่งอันนี้ ก็มุด ไม่ได้ แต่อย่าง ที่บอกนะ
สุนัขเนี่ยมันก็มีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป
เอาบางทีนะถ้าสมมุติว่าเป็นหมาของบ้านหลังนี้จริง
ก็ต้องบอกเจ้าของบ้านเขาให้รู้นะ

เขาเห็นจากประตูรั้วก็คงจะรู้แหละ